คุณผู้ชมค่ะชวนคุณผู้ชมนะคะมาอุดหนุนห่อหมกห่อใหญ่นิดนึง

งานนี้ไม่รู้ตั้งใจโชว์ความสู้ชีวิต
ให้มันสะกิดใจพี่อ้ำพัชราภาหรือเปล่าเพราะพี่อ้ำชอบขอเงินพี่เอบ่อยไงเออนะคะ
ไปชมกันเลยค่ะกับช่วง เจาะแจ๊ริมจอ

โอ้โหคุณคะมาดูพรจากเกาะผู้จัดการซุปตา
ที่พ่วงด้วยตำแหน่งดาราท่านหนึ่งอย่างพี่ไอสุภเชเอสุภชัยนี่ไงคะ
เราก็เคยชินแต่ลุคไฮโซฟูฟ้าของคุณเขานะ

แบบใหม่แบบสับสู้ชีวิตแบบสุดกับลุคสบาย
ใจไทยบ้านอยู่เมืองสวรรค์แต่เป็นคนชั้นติดดิน
ขยันทำมาหากินแบกสะบัดเลย
ช้างห่อร้อยอะไม่ได้ค่ะขอ

หมกไหมคะห่อหมกไหมคะ ห่อหมกค่ะ
ห่อหมกค่ะหมก
ดูเขานะคะ ลงทุนแบกห่อหมกขึ้นไหล่ถาดใหญ่ขนาดนี้
สงสัยอยากจะบอกเป็นในถึงน้องอ้ำน้องรักคนดี
ให้เลิกปล้นพี่เอสักทีใช่ไหมคะคุณ
ใส่จะไม่มีเงินมาเลี้ยงน้องอ้ำแล้วนะ